ไม่ไม่ไม่ดิฉันถามว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ใคร น้องใบตอง
ก็บอกว่าใบตองอยู่นี่ก็รู้อยู่ในนั้นภาพนั้นใคร

คุยรู้เรื่องสิน้องเขาชื่อว่าน้องใบตอง เด็กผู้หญิงคนนี้
ใช่เนี่ยโหน้องเนี่ยโชคดีมากเกิดมาชื่อนี้ทำไมน้องจะมีความสุข
คุณไม่รู้เหรอคนชื่อนี้โตมาหน้าตาดีทุกคน
อยากรู้แล้วว่าข่าวเป็นไง
เป็นแบบนี้เรื่องมันเป็นแบบนี้จะเล่าให้ฟังคือ
อย่างนี้คุณผู้ชม มันเกิดจากการที่บอกว่าคือน้องเขาเนี่ยมารำแก้บน
เพราะว่าน้องเดินทางมาจากกรุงเทพมาพร้อมกับญาติญาติ
แล้วใส่ชุดไทยมารำบวงสวงถวายไอ้ไข่ที่วัดสนามชัยจังหวัดอ่างทอง
งานนี้ต้องบอกว่าสร้างความฮือฮามากเลยนะคะ
ชาวบ้านที่เขาไปขอโชคขอลาบจากไอ้ไข่เนี่ย
เขาก็รู้สึกฮือฮามากเพราะเป็นครั้งแรกที่เขาเห็นเด็กมารำถวายไอ้ไข่ที่วัด

หนูถึงมารำถวายไอ้ไข่แบบนี้ไปฟังเสียงคุณย่าของน้องดีกว่าจ้า
เกิดจากที่ว่าอยู่เขาก็มีอาการร้องไห้
เขาอยากจะแต่งชุดไทยแล้วอยากจะลำถวายพี่ไข่
เขาบอกเพราะพี่ไข่มาคุยกับเขาที่บ้าน
ก็เลยวันนี้พอมีโอกาสได้มาร่วมแล้วนะคะ
ก็เลยมาซื้อชุดให้วันนี้เลยแล้วก็ได้มาลำเลยค่ะ
เรื่องมันเป็นแบบนี้คุณย่าบอกว่าน้องใบตองบอกว่าอยากใส่ชุดไทยมารำ
เพราะว่าไอ้ไข่มาหาน้องที่บ้าน
น้องก็เลยอยากจะมารำถวายให้พี่ไข่
พอหลานสาวพูดแบบนี้คุณย่าทำไงขนลุกสิคุณ
ก็รีบไปจัดชุดไทยสีชมพูอ่อนให้น้องใบตองเนี่ยใส่แล้วก็พาน้องเนี่ยมารำถวาย
โดยทางญาติญาติก็มีการขออนุญาตจากพระอาจารย์สมหวังยานสัมปันโนรักษาการเจ้าอาวาสที่วัดสนามชัยแล้วด้วยนะคะ
ซึ่งทางพระอาจารย์ก็อนุญาตให้น้องใบตองมารำถวายแก้บนไอ้ไข่ได้

ยังไงว่าชาวบ้านที่เขามากราบไหว้เนี่ยเขาพากันมาถามน้องใบตองเออ
น้องใบตองพี่จะซื้ออะไรดี เดี๋ยว
น้องใบตองคนนี้ก็ไม่ใช่ไอ้ไข่
ก็เห็นว่าไอ้ไข่มาคุยกับน้องก็เลยถามน้องซะเลยไม่ถามไอ้ไข่แล้ว
ลองจินตนาการดูถ้าเกิดน้องเขาพูดไปแล้วไปซื้อแล้วถูก
น้องเขาไม่ต้องมายืนให้ใครเขากราบไหว้บูชาแล้ว
ต้องมายืนข้างพี่ไข่เลย แหม เออ
แต่ว่าชาวบ้านเขาก็อยากจะแบบว่าถามน้องอะ

คือชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าเด็กมักจะนำโชคลาภมาให้กับเป็นสิริมงคลกับตัวเองอะไรแบบนี้ไง
ก็เลยพากันจับจ้องไปที่ทูบที่น้องใบตองเนี่ยจุดเพื่อกราบไหว้ไอ้ไข่
นะคะแต่จริงเป็นอย่างนี้แหละคุณผู้ชมน้องอาจจะดูข่าวไงใช่ไหมดูตลอดข่าวแล้วเห็นเรานำเสนอเรื่องของไอ้ไข่
แล้วดิฉันก็เป็นตอนเด็กน้องใบตองคนนี้ก็เป็น

ร้องไห้อยากใส่ชุดไทยเป็นเหมือนกันถามคุณแม่สิ

ขอกินชานมไข่มุก

เนี่ยผ้าลูกไม้สีชมพูมาให้อันนี้พูดจริง
ตองเหมือนกันเลย เหลือแต่ว่า

เป็นสไตล์ของเขาน้องเขาเลี้ยงง่ายคุณไปว่า